ที่พัทยาคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวแตกตื่นครับจู่
คือคนนี้คลั่งแหละแล้วปีนขึ้นไปบนเสาทง
หน้าโรงพักแล้วขึ้นไปด่าด่า

นี่เป็นเหตุการณ์ที่คนคลั่งอายุสี่สิบปีครับ
คืออาการคล้ายผู้ป่วยจิตเวทนะ
ยืนด่าอยู่แบบนี้ใช้ถ้อยคำหยาบคล้ายเลย
ถลกเสื้อเปิดโชว์หน้าอกด้วย
ปีนขึ้นไปอยู่บนเสาทงหน้าสพเมืองพัทยา
ตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ

ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

ต่างก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้

ให้ผู้ชายคลั่งคนนี้ลงมา

แต่ก็ถูกด่าสวนกลับมาฮะ
ต่อมาตำรวจในโรงพักครับต้องรีบออกมาแล้วครับ

ให้คนคลั่งคนนี้เนี่ยลงมาจากเสาทง
แต่ไม่ฟังครับแล้วยังคลั่งหนักกว่าเดิม

สุดท้ายตำรวจจับตัวก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วก็พาตัวไปสงบสติอารมณ์
เมื่อตรวจสอบประวัติพบว่าบุคคลดังกล่าว
มีประวัติเป็นโรคประสาทครับ
พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง

พออาการสงบลงเดี๋ยวตำรวจต้องตามหาญาติแล้วครับ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนกันต่อไปฮะ